มาดูเรื่องของหมูป่าอารวาสแล้วก็หมาตายกันหน่อยนะคะ
ก็เป็นเรื่องเดือดร้อนที่ชาวบ้านที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ยเขามาร้องเรียนนะคะ
บอกว่าถูก สุนัขวางยาเบื่อเพราะว่าไปกินไก่ของโรงเรียน
คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนะคะ
ไปดูสภาพสุนัขก่อนเนี่ยค่ะตายเป็นเบื่อแบบนี้ค่ะ
อยู่ที่บริเวณป่าสวนยางพาราเจ้าของสุนัขก็คือ
นางกิมเฮียงจันทขวัญและนายฟื้นคงร่ม
เป็นชาวบ้านหมู่สิบตำบลหานเทาอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงนะคะ
คือบอกว่าสุนัขที่เลี้ยงไว้ห้าตัวถูกวางยาเบื่อตาย
ก็เลยไปแจ้งความที่สพปากพยูน
แต่เรื่องก็เงียบหายไม่มีความคืบหน้าค่ะ
มาร้องสื่อมวลชนต่อเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
จากการที่มาแจ้งความกรณีนี้
ทั้งสองเล่าให้ฟังบอกว่าสุนัขทั้งห้าตัวที่ตายนี้นะคะ
ถูกโรงเรียนควรนกว่าวางยาเบื่อ
เพราะว่าก่อนหน้านี้โรงเรียนเนี่ยอ้างว่า
สุนัขไปกินไก่ที่เลี้ยงเอาไว้นับสิบตัวเลยค่ะ

ผู้เสียหายบอกว่าโรงเรียนเองก็ปล่อยหมูป่าที่เลี้ยงเอาไว้

ก็เลยบอกให้โรงเรียนดูแลให้ดีหน่อย
แต่หลังจากที่ไปบอกโรงเรียนแบบนั้นไม่กี่วัน
สุนัขก็วางยาถูกวางยาเบื่อตายแบบนี้ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนยืนยันนะบอกว่า
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการที่สุนัขตาย
ไม่รู้เรื่องการวางยาเบื่อสุนัขหรอกค่ะ
ส่วนหมูป่าที่หลุดออกไปนั้นก็คือ

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเรื่องของคดีเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวกัน
ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
แต่ตำรวจยืนยันนะคะว่าก็จะให้ความเป็นธรรม
ทั้งผู้เสียหายรวมไปถึงทางโรงเรียนด้วย
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการอยู่ร่วมกันนะคะ
ทั้งโรงเรียนทั้งบ้านทั้งคนด้วยนะคะ